คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้หลายคนรออยู่
ผู้เสียหายนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับ
ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับดาวตลก

ในข้อหาอาณาจารย์แล้วก็นำเข้าข้อมูลส่วนตัวของเธอ
จากระบบราชการส่งไปคุกคามพร้อมกับภาพของลับ
นี่ฮะ นาย กันกันทัศน์นะครับวงภัยบูลเวศหรือว่ากันจอมพลังฮะ
ขับรถหรูมากับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบปี
นำหลักฐานเข้าแจ้งความนะครับต่อตำรวจสนสุทธิศาลฮะ
ดำเนินคดีกับนักแสดงตลกแล้วก็เป็นโคศกของพักการเมืองหนึ่ง
กรณีเข้าถึงข้อมูลทะเบียนบุคคลทางราชการ
แล้วก็ส่งภาพอนาจารย์มาคุกคามผู้เสียหาย
ระบุว่าผู้เสียหายเคยรู้จักกับโฆษกพรรครายนี้
เนื่องจากแฟนเก่าของผู้เสียหายสนิทสนมกับโฆษกคนนี้นะ
แต่หลังจากเลิกรากับแฟนเก่าไปโคศกพักเนี่ยก็ติดต่อมาหา
เริ่มจากการส่งรูปทะเบียนราชนะครับของผู้เสียหายเนี่ยมาให้
คล้ายต้องการสื่อว่านะฮะเขาค้นหาช่องทางในการติดต่อได้นะ
หลังจากนั้นก็ส่งภาพอวัยวะเพศชายแล้วก็เพศหญิง
ส่งมาหลายครั้งไม่รู้ทำไม จนผู้เสียหายกลัวครับ
เพราะว่าโฆษกภักดิ์เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเธอได้
และยังเคยขู่ด้วยว่าจะมาที่บ้านเธอฮะ มีการส่งภาพนะครับอวัยวะเพศ ให้นะครับให้ผู้เสียหายนะครับแล้วก็มีการส่งภาพอวัยวะเพศของผู้หญิง มาหาแล้ว
บอกว่า มันเป็นคำหยาบแล้วกันบอกว่าไอ้นั่นดำ ถ้าของประมาณนี้เมื่อไหร่แล้วมาคุยกับกับพี่นะอะไรอย่างเงี้ยไปที่กรมการปกครองแล้วขอชื่อของคนที่คัด ทะเบียนราษฎร์ของเขาออกมานะครับว่ามีใครบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะถามว่าให้ท่านชี้แจงว่า

ทะเบียนราษฎร์ที่เขามาใช้เขาข่มขู่ในลักษณะไหนยังไงอะ เดี๋ยวไปหาบ้านอยู่นี่เหรออ่าคือมันมีข้อมูลที่อยู่อยู่แล้วไงฮะ สำหรับการดำเนินคดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดทั้งโฆษกพักการเมืองนะฮะ
ฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ซึ่งค้นข้อมูลทะเบียนราช
อันนี้จะดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ
ขณะที่โฆษกพักดังกล่าวนะครับทีมข่าวตรวจสอบ
พบว่าก่อนหน้านี้เป็นศิลปินดาราตลกที่มีชื่อเสียง
เคยมีผลการสร้างชื่อเสียงในละครแนวซิตคอม
มีผู้ติดตามในเฟซบุ๊กนะครับเกือบเกือบเจ็ดแสนคน
ส่วนพักการเมืองที่สังกัดเพิ่งจะจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คนที่เข้าไปแจ้งความเขานะฮะ ล่าสุดนะครับนายนรเศรษฐ์
ทรงกรดหรือจักรบุ๋มนะฮะนักแสดงตลกชื่อดัง
แล้วก็โฆษกพักการเมืองพักการเมืองหนึ่ง ออกมาชี้แจงแล้วกรณีดังกล่าว
บอกว่ารู้แล้วล่ะกรณีที่มีผู้หญิงไปแจ้งความ
เนี่ยคือรู้จักกับผู้หญิงคนนี้นะครับ มาก่อนเนื่องจากเป็น
ภรรยาของคู่กรณีแล้วก็เคยฟ้องร้องขึ้นศาลกันมาแล้ว
มีการแถลงต่อสารนะฮะไปแล้วว่าห้ามยุ่งเกี่ยวหรือ

เขาก็มีหลักฐานอีกมุมหนึ่งในคดีเหมือนกัน

ดำเนินการครับเอาลองฟังคุณจักรบุ๋มบ้างฮะ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงว่าผมไปยืมเงินคนนู้นคนนี้มาเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันมันมันเป็นคดีไปแล้วแล้วก็ให้คนมาไกล่เกลี่ยเจรจากับผมเนี่ยผมผมผมถอนฟ้องให้แล้วมีการแถลงต่อหน้าศาลแล้วว่าจะไม่ทำ
พฤติการแบบนี้อีกเนี่ยแล้วกลับมาทำแบบเนี้ยพี่สื่อมวลชนลองช่วยตอบคำถามให้ผมฟังหน่อยว่า
ผมควรจะอยู่เฉยหรือผมควรจะทำอะไรดี

ผมไม่มีอะไรที่จะไปอธิบายให้คนอื่นได้ฟังเลย
จริงว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาจากอะไร

และปัจจุบันผมมีหน้าที่การงานที่ดี

มีจุดประสงค์อะไรเกี่ยวกับตัวผมหรือเปล่า
ตอนนี้ผม ปรึกษาทางด้านทนาย
นะครับรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มี

เรื่องนี้รอดูกันต่อนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย นะคะ ฮะ